คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมตามข่าวนี้กันอยู่เมื่อวาน
เล่าไปคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยเหตุการณ์ที่ภูเก็ตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ตามภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้
อันนี้คือรถของชายชาวต่างชาติอายุสามสิบสองปี
ขับรถมาจอดที่หน้าวิลล่าที่เป็นที่พักของเขาที่อำเภอเมืองภูเก็ต
คนร้ายซุ่มอยู่ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ อ่า
คนร้ายโผล่ออกมาและกระหน่ำยิงใส่ที่รู้ว่ากระหน่ำยิงเพราะว่ามันเห็นแสง
แบบเนี่ยเห็นไหมคะจากปลายกระบอกปืนแบบนี้
นี่ค่ะ ชายชาวต่างชาติคนนี้คือเสียชีวิต ครับ
คนร้ายก็หนีไปข่าวนี้มันน่าสนใจตรงที่
ตกลงชายชาวต่างชาติคนนี้เป็นคนชาติอะไรกันแน่
สัญชาติอะไรกันแน่วันแรกบอกว่าเป็นชาวแคนาดา
ครับวันต่อมาบอกไม่ใช่แล้วเขาเป็นคนอินเดีย
อืม แล้วก็บอกว่าเขาคงถือสองสัญชาติ
วันแรกบอกชื่อในซิง วันต่อมาบอกไม่ใช่แล้ว

แล้วที่เดินทางเข้ามาในเมืองไทยใช้พาสปอร์ตอีกชื่อหนึ่งด้วยซ้ำ
โอ้โหหลายเรื่องค่ะตรวจสอบไปตรวจสอบมา
ประวัติเขายาวเป็นหางว่าวเลยสำหรับประวัติผู้เสียชีวิตนะ
ไม่ใช่นักท่องเที่ยวธรรมดาซะแล้ว ไม่ใช่ค่ะ
ผู้ชายสองคนเนี่ยเป็นชาวต่างชาติด้วยหรือเปล่า
เป็นความขัดแย้งเรื่องธุรกิจมืดหรือเปล่า

ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปภูเก็ตเองเลยนะคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิแจ้งยอดสุขลงพื้นที่ไปตามคดีนี้นี่แหละ

ประชุมกันสามชั่วโมงกว่าค่ะ
พบตรบอกว่าตอนนี้ยังไม่ฟันทง
ว่าคนร้ายเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่า
แต่เมื่อวานที่เราเล่าไปว่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
คนร้ายเองก็ดูตัวใหญ่รูปร่างสูงใหญ่

แล้วมีค่ะมีภาพอยู่หลายจุดใช่ไหม
ใช่ที่วิ่งหนีเดินหนีริมหาดอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วมีชาวบ้านเห็นว่าเหมือนกับมา
สังเกตการณ์มาดูลาดเหลามาดูเส้นทางก่อนด้วย
มีคนเห็นด้วยคาดว่าเป็นชาวต่างชาติ
แต่พบตรบอกว่าขอยังไม่ฟันทงก็แล้วกัน
ว่าคนร้ายเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่านะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างตามตัว
มั่นใจว่ามันมีความคืบหน้า
มั่นใจว่าจับคนร้ายได้แน่
ส่วนจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแก๊งมาเฟียหรือเปล่า
พบตรบอกว่าก็ยังไม่ฟันทงเหมือนกัน
ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะคะ
แต่ผู้ตายเขามีประวัติกับแก๊งมาเฟียจริง
ผู้ตายเป็นอาทยากรที่มีคดีอยู่ที่แคนาดาค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วตกลงผู้ตายชื่ออะไร

ไม่ใช่ที่เป็นข่าววันแรกว่าชื่อซิงแมนดีฟนะคะ ผบตรบอกไม่ใช่ละ ครับ
จิมมี่เกิดที่อินเดียแต่อบพยพไปอยู่แคนาดาตอนหกเจ็ดขวบ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถูกเนรเทศออกจากแคนาดาเพราะทำผิดกฎหมาย
ตอนนี้ประสานกับทางอินเดียเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีประเทศไหนส่งหมายจับมาด้วย
เขาก็เลยเข้าประเทศเข้าเมืองไทยมาได้ผบตรบอกแบบนี้
จิมมี่เข้าเมืองไทย ยี่สิบเจ็ด มกราคม ตมอยู่ระหว่างตรวจสอบ
ค่ะว่าตกลงแล้วจิมมี่คนนี้ผู้เสียชีวิตคนนี้เข้ามากี่ครั้ง
เข้ามาแต่ละครั้งอยู่นานเท่าไหร่
ผู้เสียชีวิตคนนี้ใช้พาสปอร์ตที่เป็นชื่อคนอื่นนะคะ
ตมท่ากาศยานภูเก็ตมีการสแกนเก็บภาพใบหน้า
แล้วก็เก็บประวัติตามปกติคือยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ตมที่ภูเก็ต
ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้อง
เมื่อวานเราเล่าไปใช่ไหมคะว่าผู้ตายเขามาจากมาเลเซีย
เขาเหมือนกับเช่าเครื่องบินเหมาลำเครื่องบินเจ็ตมาแล้วก็มาลงที่ภูเก็ตนะคะ
เป็นพาสปอร์ตที่ถูกต้อง
แต่ข้อมูลที่เอาไปทำพาสปอร์ตมันเท็จ
ไม่เคยมีประเทศไหนส่งหมายจับนายคนนี้มาให้เราไม่มี
ข้อมูลทางอินเดียเองเนี่ยก็กำลังประสานอยู่
เพราะเขาก็ยังไม่ได้ให้อะไรเพิ่มเติม
เพราะทุกวันนี้ก็อย่าเพิ่งไปฟันทงว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
แต่ก็ในถ้าส่วนตัวถามเนี่ยก็ขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลอื่นเลย
จากเรื่องที่เขาเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมในต่างประเทศ
คือจะอยู่หรือจะไปแล้วก็พยายามจับมาให้ได้นะ
แต่ตรงนี้ค่ะท่านผบตรค่ะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาถามกันเยอะ
คุณผู้ชมก็ยังสงสัยว่าอ้าวแล้วผู้เสียชีวิตใช้พาสปอร์ตที่เป็นชื่อบุคคลอื่น
ปลอมแปลงรายละเอียดในพาสปอร์ตมันตรวจสอบไม่ได้เหรอคะ?
คือเมื่อวานมีรายงานว่าเขาเข้าไทยด้วยการมาเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ใช่มาจากมาเลแล้วก็มาลงภูเก็ตเลย
แล้วมายังไงใช่ไหม
คือแคนาดาให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่าตัวผู้ตายเขาผัวพันกับอาทยากรเป็นลักษณะองค์กรอาทยากรรม
ก็เลยถูกในประเทศถูกถอนสัญชาติแคนาดาด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบประวัติชื่อเดิมคือนายอมฤตซิงสินทุหรือจิมมี่ซันทู

ใช่ฉายาของเขาคือไอ้หน้าบาก

เพราะมีแผลเป็นที่ใบหน้าผัวพันธุรกิจค้ายาเสพติดค้ามนุษย์ค้าประเวณี
บ่อนการพนันมาเฟียเรียกค่าคุ้มครองแต่ละอย่างผัวพันแต่ละอย่าง
คนที่มีประวัติโชคโชนขนาดนี้สามารถนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาลงที่สนามบินภูเก็ตของเราได้

แล้วเอกสารในพาสปอร์ตก็ไม่ใช่ชื่อตัวเอง มีรายงานว่าในอดีตเขาพัวพันกับการสังหารสมาชิกระดับแกนนำของแก๊งแมงป่องแดง อ่า
อันนี้อาจจะเป็นชนวนเหตุ ให้ตามมาล้างแค้นค่ะอืม

พฤติกรรมของผู้เสียชีวิตมีรายงานว่าเข้าพักที่วิลล่าที่เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ
จะมาทุกเดือนค่ะคุณผู้ชมอยู่เดือนละสิบห้าวันจ่ายค่าเช่าเดือนละแสน
อยู่เดือนละแค่สิบห้าวันยอมจ่ายเดือนละแสน
แล้วก็ใช้รถยนต์เป็นรถเช่าสีแดงขับรถเข้าออกที่พักตรงนี้วันละหลายสิบรอบนะคะ
มีเพื่อนสาวชาวต่างชาติสองคนไปมาหาสู่ของใช้ภายในวิลล่าก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมราคาหลายล้านบาท
มีโทรศัพท์มือถือสามเครื่อง นอกจากนี้ค่ะทีมสืบสวนภาคแปดบอกว่า
ก็ได้เรียกเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวต่างชาติมาสอบปากคำสองคน
เรื่องต้นทั้งคู่บอกว่ารู้จักกับผู้เสียชีวิตที่ฟิตเนสในพื้นที่เท่านั้นเอง
แล้วก็เพิ่งรู้ว่าผู้เสียชีวิตใช้พาสปอร์ตที่มีชื่อปลอมมาสมัครเป็นสมาชิกฟิตเนส
แต่เขาก็ไม่รู้รายละเอียดอย่างอื่นเจ้าหน้าที่ก็เก็บรวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก่อนจะปล่อยตัวเพื่อนของผู้เสียชีวิตไปนะคะ
ฮานุมานกองปราบก็ลงพื้นที่ไปไล่ล่ามือปืนทั้งสองคนค่ะ
ร่วมกับคอมมันโดชุดสืบสวนมือดีของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
สืบสวนข้อมูลเกี่ยวกับแก๊งชาวต่างชาติที่อาจจะแอบแฝง
กบดานอยู่ในภูเก็ตซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงถึงมือปืนที่ก่อเหตุนี้ได้นะคะ
ไปตรวจสอบสนามยิงปืนในพื้นที่ภูเก็ตด้วยค่ะ
เพราะคาดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะไปซ้อมยิงปืน
แต่ก็ไม่แน่ใจเพราะเมื่อวานรายงานข่าวเบื้องต้นว่าไม่แน่ใจว่าผู้ก่อเหตุเหมือนแบบ

คุณผู้ชมดูภาพนี้นะตอนที่ผู้ก่อเหตุเดินเรียบริมหาด
ที่ตั้งข้อสังเกตกันว่าเขารูปร่างสูงใหญ่

แล้วเขาเดินไปมาริมหาดตรงนี้เหมือนดูลาดเหลา

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่
แล้วก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านอาหารแห่งหนึ่งริมหาดมิตรภาพ

ทุ่มสี่สิบนาทีค่ะแต่เวลาในกล้องอาจจะไม่ตรงกันนะคะ

ชายต้องสงสัยสองคนนี้มืดหน่อยนะคะ
เดินคู่กันใส่เสื้อแบบมีฮูตใส่กางเกงขาสั้น

แต่คุณผู้ชมเหมือนเขารู้มุมกล้องหรือเปล่าไม่แน่ใจ
พยายามเดินเลี่ยงเดินห่างจากกล้องไป
ขออภัยภาพมืดแล้วก็เบลอนิดนึง
จุดนี้ห่างจากวิลล่าที่เกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตร
ถ้าจะเดินมาถึงตรงนี้ก็ใช้เวลา หกถึงเจ็ด นาทีค่ะ
มันก็เลยสอดคล้องกับภาพจากกล้องวงจรปิด

มีภาพชายต้องสงสัยสองคนกึ่งเดินกึ่งวิ่งอยู่ริมหาด
ทุ่มสามสิบสี่นาทีก็คือเป็นช่วงเวลาหลังก่อเหตุ
ภาพเมื่อสักครู่กับภาพอันนี้มันเลยสอดคล้องกัน
เงื่อนเวลาแล้วก็ด้วยสถานที่
คุณผู้ชมคะรองผบตรพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ลงพื้นที่ไปที่วิลล่าที่เกิดเหตุค่ะ

แล้วก็เนี่ยเดินตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
เส้นทางเหมือนกับภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อกี้อะค่ะ ครับ
ก็เดินขึ้นจากชายหาดออกมาทางรีสอร์ท

ระยะทางจากชายหาดก็สักประมาณสามร้อยเมตรได้นะคะ
เดินข้ามฝั่งถนนไปห้องแถวของชาวบ้าน
สืบสวนบอกว่าตรงนั้นมันเป็นจุดที่คนร้ายถอดเสื้อฮูตทิ้ง
แล้วก็มุดรั้วลวดหนาม
เดินไปอีกห้าสิบเมตรแล้วก็ทิ้งหมวกม่วงสีดำ
แล้วก็เดินเข้าไปในซอยบ้านเรือนแล้วก็หายตัวไปเลย
นี่คือเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายหลบหนีนะคะ

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็พยายามจะไปตรวจสอบไปดูว่ามันมีหลักฐานอะไรตกหล่นหลงเหลืออยู่บ้างไหม

เดินแบบชิดกำแพงไปทะลุด้านหน้าแล้วข้ามถนนไป
พนักงานโรงแรมบอกว่า เห็นชายชาวต่างชาติสองคนเดินผ่านตอนสี่ทุ่มกว่า

ชาวบ้านที่อยู่ที่ห้องแถวก็บอกว่าคืนเกิดเหตุสี่ห้าทุ่มได้ยินเสียง
หมาเห่าดังมากเหมือนมีคนแปลกหน้าเดินผ่านอะ
แล้วเห่าอยู่เป็นชั่วโมงแต่ไม่ได้ออกมาดู
ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะใครมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นทางตันนะคะ
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดหลายภาพมันก็ประติดประต่อกันเนอะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงชาวบ้านในพื้นที่นิดนึงค่ะ

เห่าในลักษณะยังไงครับผมเห่าแบบเห่าแบบ
เห่าคล้ายแบบว่าเห่ากระโชกกระโชกแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคนหรือ สัตว์

หลายชั่วโมงครับ แต่ผมไม่ได้ลงมาดู

มันเห่าแป๊บเดียวมันก็นอนแล้วไม่มีเข้ามาเลยครับ

มีบางทีเขาขี่รถเขาหลงมาเขาเข้าซอยบ้านนู้นไม่ถูก
เขาก็บอกผมก็เข้ามาตรงนี้แล้วเขาก็ออกไปแล้วก็เข้าฝั่งนู้น
เดี๋ยวเรามีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งใช่ไหมคะ ครับ
มุมนี้เป็นรีสอร์ทริมหาด
เห็นภาพชายต้องสงสัยสองคนเดินมาจากชายหาดผ่านรีสอร์ทเดินทะลุไปถนนราวัย
ไม่ใส่รองเท้านะคะแต่ในมือเหมือนถืออะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบห้านาทีนะคะแต่เวลาตามภาพในกล้องอาจจะไม่ตรงนะคะ
ก็คือเดินทำให้ดูเหมือนเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใส่รองเท้าเห็นไหมคะ
แต่การแต่งตัวเหมือนภาพก่อนหน้านี้ก็คือจะใส่เสือแขนยาวใส่ฮูตอะไรแบบนี้
ช่วงเวลามันจะค่อนข้างจะต่อเนื่องกันจากภาพจากกล้องวงจรปิดหลายจุด
เป็นช่วงเวลาช่วงของตอนที่มีเหตุการณ์

นี่ก็ผ่านมาสามสี่วันแล้ว ค่ะ

ยังจับไม่ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่กุมภาพันธ์
ก็ขนาดเข้ามายังเข้ามากันได้นี่

เชื่อว่ามีความคืบหน้าแน่
แล้วก็ฝากพี่ตำรวจนะครับเพราะว่าท่านผู้ชมชมข่าวแล้วก็ติดใจสงสัยกันเยอะ

ว่าถ้าเป็นแก๊งมาเฟียอิทธิพลมีขดงคดีอะไรขนาดนี้
อาชญากรระดับโลกเนี่ยเอ๊ะเข้ามากันได้ง่ายได้ยังไง
ค่ะก็ถึงแม้ว่าวันนี้ก็รอฟังคำชี้แจงประเด็นตรงนี้มันก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ก็ท่านผบตรอาจจะเอาคดีหลักก่อนเดี๋ยวที่เหลือคงจะมาแจกแจงกันเป็นข้อๆไปนะว่าเออมันอะไรยังไงรอดหูรอดตาตรงไหนยังไงนะครับ